นวดกันเรียบร้อยผ่อนคลายกันเรียบร้อยแล้วไป
ไปส่องหาตัวเลขกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม

ถ้าพร้อมแล้วไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เห็นไหมว่ามันจะตึงคอบาไหล่ขนาดไหน

เพราะเราจะพาไปแถวเขตเทศบาลนครขอนแก่น

ตัวเลขแน่นมากแผงลอตเตอรี่ยังแน่นอยู่
ใครมีเวลาไปซื้อกันให้ทันเพราะว่าออกพรุ่งนี้
น้องใบตองนี่เป็นแผงใหญ่ของที่ขอนแก่นเลย
งใหญ่มากค่ะบรรดานักเสี่ยงโชคมาแบบทุกเพศทุกวัยเลยนะ
พากันมาเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลทั้งวันเลย
เนื่องจากงวดนี้เลขที่เป็นที่นิยมมากและมาแรง
ก็คือเลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะคะที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยส่วนใหญ่จะมาถามถึงเลขมงคล
ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุของหลวงพ่อคูณ

หรือเลขต่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณนะคะ
ตอนนี้ได้รับความนิยมจากนักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเป็นอย่างมากเลย
งานนี้พ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้โหยิ้มแล้วค่ะคุณ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เราไปถาม
นายลำดวนมณีแจ่มเจ้าของร้านจำหน่ายลอตเตอรี่
สลากินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ของขอนแก่นเลยนะ

คุณลำดวนเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ
จากเลขที่ขายดีอย่างเลขวันครูหนึ่งหกแล้วเนี่ยนะ
เลขเด่นเลขดังที่มาแรงมากก็คือเลขมงคลจากหลวงพ่อคูณนี่แหละ
ชาวบ้านมากว้านซื้อกันไม่ว่าจะเป็นเลขอายุของท่าน
คืออายุเก้าสิบสองค่ะ
หรือเลขวันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ

ก็คือหกร้อยสี่สิบเจ็ดร่าง
และอัฐิของหลวงพ่อคูณก็คือ
ก็มี คือเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ
ใช่ค่ะเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณเนี่ยโอ้โหคนแห่แหนมากว้านซื้อกันเยอะมากเลยนะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวของความคึกคักคึกครื้นของเหล่าบรรดา
นักเสี่ยงโชคในช่วงนี้ที่เอามาฝากกัน
ใครอยากรู้เลขไหนมาแรงยังไงเนี่ยดิฉันแนะนำว่าลองไปถามแผงลอตเตอรี่เขาจะรู้
แต่ถ้าคุณไปถามตอนนี้คุณบอกเลยนะว่าเลขที่มาแรงเลขที่นิยมในงวดนี้หมด
ดิฉันถามมาแล้วเอาจริง
พูดจริงคุณไปเดินหาลอตเตอรี่เนี่ยเขาเดินตามแผงก็ต้องถามว่ามีเลขที่เราตั้งใจคิดเอาไว้ไหม

นี่ไง ไป ถามเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที ไม่ยอมบอก อยากรู้ ไง มันแกะบอกเห รอ
กลัวมันแก่น มัน อยู่ในนี้

ไม่ใช่บอกว่าเลขยอดฮิตยอดนิยมอยู่ในนี้
เราบอกไปหมดแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้จะไปซื้อมีไหม
ลองถามร้านขายสลากินแบ่งรัฐบาลดู
ถ้าคุณจะซื้อคุณก็ซื้อลอตเตอรี่ให้มันถูกกฎหมาย

สรุปก็คือเลขดังที่บอกเนี่ยหมดแผงที่ขอนแก่นแล้ว

ส่วนไอ้เลขที่อยู่ในใจคุณที่คุณไม่ยอมบอกใคร

เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวคุณผู้ชมแย่ง

เพื่อจะโชคดีกันทุกคน แก่น หัวมันแก่น